ในการไปเล่นเยาวชนโลกประเดิมสนามนะครับ

ในชุดน้ำเงินลงสนามรอบแรกกลุ่ม ซี นัดแรกเจอกับศรีลังกา
เซตแรกไทยเกมลุกดุดันนะครับบอลหัวเสาบอลเร็วดีมาก
ชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบ จากนั้นนะครับ ก็ชนะไปอีก
ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับหนีห่างสองต่อศูนย์เซต
เซตสามศรีลังกาก็พยายาม ปรับเกมมาสู้ได้ดีนะครับ
ไทยก็ออกแรงเหนื่อยเหมือนกันแต่สุดท้ายปิดเกมไปได้นะครับ
ครับเก็บชัยชนะนัดแรกก่อนจะเจอกับญี่ปุ่น
ส่วนใครที่ไม่ดูฟอร์มนะครับวันพรุ่งนี้
ไทยรัฐทีวีจะนำเทปบันทึกการแข่งขันนะครับ
การเจอกันระหว่างไทยกับศรีลังกามาให้ชมกันเวลาบ่ายโมงครึ่งครับ